คือยังไงสามร่างหลักที่ต่อให้มีการเตรียมจะยื่นสารรัฐธรรมนูลเนี่ย

ซึ่งผมคิดว่าสวบางส่วนนั้นก็คือ

ผมว่าเราพยายามพูดคุยกันให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ

ไม่งั้นมันจะไม่ลดไม่ไม่ลดบรรยากาศ

แต่คำว่ารับหลักการไอลอร์หรือเปล่าเนี่ยผมยังไม่รู้

ต้องดูวันประชุมว่าเขาจะลงมติกันอย่างไร
นะครับ มันรับหลักการแยกได้ด้วยไหม เพราะมันมี

ไอ้ detail ว่าจะไปตัดเรื่องโน้นเปลี่ยนเรื่องนี้ก็ผมว่ารอให้สสรเขามาทำก็ได้ไม่ต้องรีบใจเย็น ทีทีนี้มันต่างกันนิดหน่อยก็คือว่า
ถ้าหากว่าเราตั้งสสรโดยที่กระบวนการทั้งหมดยังเหมือนเดิมนะครับก็คือว่า

ดังนั้นเนี่ยเราจึงร่างรัฐธรรมนูญใหม่
เลือกตั้งสสรก็เลือกตั้งด้วยกกตชุดนี้นะครับ
แล้วสสรไปทำงานเนี่ยก็ทำงานไปภายใต้บรรยากาศที่

ยังคงครอบครองอำนาจทั้งหมดอยู่นะครับ
ประชาชนจะแน่ใจไหมว่าถ้าออกมาประท้วงว่า
สสรควรจะเขียนเรื่องนี้ด้วยแล้วจะไม่ถูกจับดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งร้อยสิบ
ด้วยวิธีการแบบที่คสชทำมาตลอด หกเจ็ด ปีเนี่ยนะครับ
บรรยากาศมันยังไม่เปิดอะอย่างนี้นะครับ
อันนี้ต้องแยกกันนะคือคุณกำลังมีปัญหาระหว่างคำว่าที่มา
ความชอบส่วนตัวผมไม่ชอบคอสชมาแบบนี้ผมไม่ชอบ
กับ อำนาจหน้าที่หรือความดีของเขาเช่นเขาอาจจะทำงานตรงถูกต้องก็ได้
แต่คุณบอกคุณไม่ชอบมาไม่ถูกต้องนี่เรื่องนะต้องแยกกันก่อน
เพราะฉะนั้นผมมองว่าองค์กรตอนนี้ด้วยอำนาจหน้าที่ด้วยกฎหมายที่มีเนี่ย
เขาทำหน้าที่นี้ได้นะฮะทำได้แน่นอน การที่คุณไปยกเลิกเขาจะสร้างปัญหามากกว่า
เพราะมันต้องมีกระบวนการในการไปหาคนเหล่านี้มาใหม่อีกและใช้เวลาไม่รู้กี่เดือนนะครับ
ทำให้ยิ่งล่าช้าในการดำเนินการสองคือว่า คุณต้องเข้าใจก่อนว่าที่มาของการที่คสชมาตั้ง
อะไรตั้งสวหรือองค์กรต่างๆเนี่ยมันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญสองพันหก
ซึ่งผ่านการทำประชามติมาแล้วและมีคำถามพ่วงนะครับ
ซึ่งบางคนเนี่ยอย่างน้องเนี่ยอาจจะมาการเมืองรุ่นรุ่นแบบรุ่นใหม่รุ่นหลังนะ
แต่ถ้าคนดูการเมืองมาตั้งแต่ปี สี่สิบ จะเห็นบริบทว่ามันมีความขัดแย้งในการเมือง
มีเสื้อเหลืองเสื้อแดงทะเลาะกันบ้านเมืองวุ่นวายสภามันไม่ฟังก์ชัน
มันทำงานไม่ได้ใช่ไหมฮะ จนถึงนำสู่การปฏิวัติ
และตอนนี้เขากำลังจะเปลี่ยนเป็นการเมืองช่วงเปลี่ยนผ่าน
คือคอสชคืนอำนาจให้ประชาชนให้มีการเลือกตั้ง
เขาก็กลัวว่าพอคืนอำนาจแล้วเนี่ยบ้านเมืองมันจะกลับไปวุ่นวายอีก
มีเสื้อเหลืองเสื้อแดง ใช่ ก็คือ ก็ใช่ไงถูกต้องไง ก็เนี่ย ถูกต้องไง ก็จึงต้อง เอาอำนาจไว้ต่อ ยังไม่คืนร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมครับถูกต้องโอเค

ถ้าปล่อยให้การเมืองกลับเป็นระบบเดิม

สวเข้ามาช่วยเนี่ยมันอาจจะทำให้การเมืองเนี่ยวุ่นวายได้

สมมุติจะตีความว่าสืบทอดมันเป็นมันเป็นวาธกรรม
แต่อันนี้ข้อที่จริงคือประชาชน

คือคุณก็พยายามไปยัดเนี้ย คือเราก็พยายามพูดคำนี้ว่าเออ การเมืองเปลี่ยนผ่าน ชอบ คุณก็จะให้ความที่คนเกลียดชังกันอย่างเงี้ย ถึงช่วง แต่ว่าอันนี้ คุณชัยวุฒิ